ก็เผยว่าอาจจะเรียกธิรสินแดงดากองหน้าของเมืองทองกลับมาติดทีมชาติไทยอีกครั้งหนึ่งครับ
ธีรสินแดงดาหลุดจากทัพช้างศึกใน สอง เกมแรกของฟุตบอลโลก สองพันยี่
ที่เสมอเวียดนามและบุกชนะอินโดนีเซียนะครับ

แต่ล่าสุดเจ้ามุ้ยกลับมาลงเล่นเป็นตัวจริงให้เมืองทองยูเนเต็ดได้แล้ว
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมา
ซึ่งอากิระนิชิโนกุญซือทีมชาติไทยกล่าวถึงธีรสินว่ารู้สึกยินดีครับ
ที่ได้เห็นหนึ่งในกำลังหลักของทีมกลับมาลงสนามอีกครั้ง
เพราะนี่คือกองหน้าไม่กี่คนในไทยที่มีความสามารถในการทำประตูให้กับทีมได้
ซึ่งหากเลือกได้เขาก็ไม่อยากเสียผู้เล่นกำลังสำคัญไป
ที่เจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง
ก็ทำให้เจ้ามุ้ยนะครับมีโอกาสกลับมาติดทีมชาติไทย
ทวิปแอฟริกาในวันที่สิบตุลาคมนี้
รวมถึงเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนัดสามกลุ่มจีนนะครับ
ซึ่งไทยจะเปิดสนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต

เริ่มเข้าสัญญาตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาที
นิชิโนยังบอกอีกด้วยนะครับว่าหน้าที่ของเขาคือ
และชุดอายุไม่เกินยี่สิบสามปี

อย่างเช่นในช่วงของการแข่งขัน๔เกมครั้งที่สามสิบที่ฟิลิปปินส์
ส่วนทีมชุดสี่เกมที่สามารถใช้โคต้าผู้เล่นอายุเกินได้นะครับ
นิชโนมองว่านี่เป็นโอกาสดีที่จะได้วัดศักยภาพของนักเตะรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
ในการต่อยอดไปถึงศึกชิงแชมป์เอเชียช่วงต้นปีหน้า
จึงตั้งใจว่าจะไม่ใช้โคต้าอายุเกินในซีเกมหนนี้ครับ